คุณผู้ชมมารู้กันก่อนนะคะว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวนะคะตั้งแต่วันนี้ไป
ถึงกลางสัปดาห์หน้าค่ะพี่น้องภาคเหนือตอนบน
ท่านจะต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนคือฝนปนหนาว
นะคะเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน
อ่อนกำลังลงบวกกับมีคลื่นกระแสลมตะวันตก
เคลื่อนตัวผ่านภาคเหนือตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าว
มีฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
และมีลมกระโชกแรงบางแห่งร่วมด้วยนะคะ
ส่วนภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ยังคงมีอากาศหนาวเย็นในช่วงดึกถึงช่วงเช้ากับมีหมอกบาง
ขณะที่ช่วงบ่ายอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ
และก็จะมีฝนตกลงมาเล็กน้อยสภาพแบบนี้เรียกว่าแปรปรวนเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วย
ปิดท้ายที่ภาคใต้ค่ะภาคใต้ฝนจะเพิ่มขึ้น
เน้นตกหนักทางตอนล่างของภาคคลื่นลมมีกำลังแรงขึ้น
อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะ
เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ
ดังนั้นขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ
เนื่องจากว่าอากาศที่แปรปรวนระมัดระวังเรื่องของการสัญจร
บริเวณที่มีหมอกเอาไว้ด้วยนะคะ
ก็มาเตือนกันแบบนี้นะคะ

นี่คือเข้าสู่เดือนมกราคมของปีหกห้าแล้ว
บรรยากาศบางพิกัดเนี่ยโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยยังหนาวเย็นอยู่